คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปอย่างต่อเนื่องนะคะ
ไปคุยกับพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนจากวิกฤตโควิด สิบเก้า หลากหลายอาชีพเลยค่ะ
มีอาชีพหนึ่งค่ะที่เขาบอกว่าเขาก็เดือดร้อนหนักเหมือนกัน
ก็คือพ่อค้าแม่ค้าที่ขายอาหารตามสั่ง
ถึงแม้ว่าจะขายได้แต่ห้ามนั่งกินที่ร้านให้ซื้อกลับไปกินที่บ้านกลับไปกินที่ทำงาน
แต่บางร้านบอกว่าเปิดขายไปมันก็ไม่คุ้มปิดเลยดีกว่า
ร้านเขาปิดเลยนะคะแต่ปัญหาก็คือพอปิดร้าน
ไม่ได้ขายอาหารตามสั่งแน่นอนรายได้ก็ไม่มี
แต่กลับมีคนใจร้ายแอบเข้าไปในร้านเขา
ไปขโมยข้าวของเครื่องใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าในร้านเขาเนี่ยค่ะ
ขโมยจนเกลี้ยงเลยค่ะจานชามพลาสติกอะไรก็เอาไปหมดเลยนะ
ขโมยไปแล้วเหมือนกับว่าเอาไปขายต่อ เพื่อเอาเงินอย่างนี้
เขากลับไปตรวจดูที่ร้านคือของหายเกลี้ยงแบบนี้คุณผู้ชม
ร้านนี้อยู่ที่ถนนพระรามห้านะคะ
ผู้เสียหายที่เป็นเจ้าของร้านเขาบอกว่าของมันหายไปหมดเลยอะค่ะ
นางอมิตารัฐแจ่มนามหรือเจ๊แหม่มที่เป็นเจ้าของร้านเนี่ยบอกว่าเขาหยุดขายไปตั้งแต่หนึ่งเมษายนแล้ว
สิบเก้าเมษายนก็ไปตรวจร้านดูหน่อยปิดไปนานโอ้โห
หายไปเยอะขนาดไหนเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะครับถังแก๊สเจ็ดใบ
กระทะใหญ่ใหญ่เลยสองใบ ถาดแกงสิบใบ
ซึ้งหนึ่งชุดหม้อเป็นหม้อใบใหญ่ใหญ่อะนะ
หนึ่งใบตะหลิวทัพพีกระบวยยี่สิบอัน
ชามก๋วยเตี๋ยวยี่สิบห้าใบจานกระเบื้องอีกสิบใบ
กล่องพลาสติกสิบสองใบคืออะไรที่หยิบได้มันหยิบไปหมดเลยอะค่ะครับ
รวมมูลค่าความเสียหายไม่ใช่น้อยนะคะสามหมื่นกว่าบาทค่ะ
ก็ต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิดแถวร้านนะคะ
ไปเห็นนี่คนร้ายคนนี้ขับกระบะมานะคนร้ายมีกระบะนะ
เชฟโรเล็ตสีบรอนเงินไปขโมยของตอนเจ็ดโมงครึ่งสิบเก้าเมษายนนะคะ
ซึ่งเป็นช่วงที่คนนอนเฝ้าร้านเขากลับไปแล้ว
แหม่มก็ได้ภาพนี้มาเจ๊แหม่มเจ้าของร้านก็เลยเอาภาพเนี้ย
ไปแจ้งความเอาไว้ที่สพบังกรวย
ซึ่งเมื่อสองวันก่อนค่ะยี่สิบห้าเมษายนตำรวจบอกว่า
จับคนร้ายที่เป็นคนรับซื้อของโจรได้แล้ว
คือตำรวจสพบางบัวทองเขารวบตัวเอาไว้ได้
แหม่มก็เลยรีบไปดูไปดูว่าของกลางยังเหลืออะไรไหมนะ

นี่กล้องวงจรปิดในร้านนี่ โอ้โหเดินเข้ามานี่ ใช่ค่ะ
คือคนร้ายขโมยของแล้วเอาไปขายต่อ
คนที่ซื้อต่อคือรับซื้อของโจรนะคะ
คนที่ซื้อต่อไปก็ถูกดำเนินคดีด้วยนะคะ
ปรากฏว่าเจ๊แหม่มบอกว่าของที่เธอถูกขโมยไปเนี่ย
คนร้ายมันเอาไปขายต่อเกือบหมดแล้วอะค่ะ

สิ่งที่พอจะเหลืออยู่ที่เป็นของเธอจริงเจ๊แหม่มบอกว่า
มันเหลือแค่ถังแก๊สสามใบ

แล้วก็หม้อใบเล็กใบน้อยอีกสี่ใบ
หลิวทะพีเนี่ยเหลือแค่เก้าอันเนี่ยค่ะ
ฟังเสียงเจ๊แหม่มเจ้าของร้านนะคะ
จะมาทำแบบนี้กับเราอะแล้วเอาไป
ไปหมดเลยอะ ไปทั้งหมดที่เราต้องทำกินอะ อืมมันเลยกลายเป็นว่า เอ้ยซ้ำเติมเราอย่างนี้เลย เราแย่แล้วเราก็เครียดใช่ไหมอืม ใช่
แล้วของที่เราได้มาเนี่ยมันได้มานิดเดียวแล้วมันหายไปอะมันก็ไม่มีใครมารับผิดชอบตรงนี้ไงแล้ว
เราต้องซื้อเองอีกอะ เราหยุดมานานเงินเราก็ไม่พอแล้วโอ้โหเราก็แย่พอสมควรแล้วอะ

เพียงลำพังไม่ได้เปิดร้านอาหารก็แย่แล้ว
ยังมาขโมยของไปเกลี้ยงเลย

จากนี้ค่ะมีผู้เสียหายอีกคนนึงค่ะคุณผู้ชม
แม่ค้าคนนี้ก็บอกว่าถังแก๊สของเธอถูกขโมยไปช่วงสิบเอ็ดโมงยี่สิบสามเมษายน
ก็ไปเปิดกล้องวงจรปิดของตลาดดู เห็นผู้ชายคนนึงค่ะสูงประมาณสักร้อยหกสิบเซนติเมตรได้
ขับรถกระบะสีขาว ไปจอดที่ลานจอดรถแล้วก็เข้าไปขโมยถังแก๊สมาใส่ท้ายรถกระบะ
เธอก็เลยไปแจ้งความเอาไว้ที่สพคลองข่อย ตำรวจรวบตัวคนที่รับซื้อของโจรที่สพบางบัวทองนะคะ
คล้ายคล้ายกันกับกรณีเมื่อสักครู่นี้คือตำรวจจับได้ก่อนก็คือ
คนที่ไปซื้อของต่อจากคนร้ายที่ไปขโมยอะครับนี่ค่ะก็เหตุการณ์เหมือนกันเลย
คนร้ายไปขโมยของแล้วเอาไปขายต่อตำรวจบอกว่ากำลังตามตัวคนร้ายที่เป็นตัว
ขโมยมานะคะเป็นผู้ชายอายุประมาณห้าสิบสามปีเป็นชาวจังหวัดนครปฐม
เพื่อนบ้านบอกว่าที่ผ่านมาก็เห็นบ้านหลังเนี้ยมีพวกเครื่องครัววางอยู่หน้าบ้านเต็มไปหมด
ถังแก๊สหม้อใบใหญ่ก็ตอนแรกเพื่อนบ้านบอกก็ไม่รู้ว่าเป็นการรับซื้อของโจร
นึกว่าเขาเอามาวางขายนี่นะคะ ทางตำรวจสภบางบัวทองบอกว่าตอนนี้ของกลางยังอยู่เพียบเลยค่ะ
ถังแก๊สขนาดสิบห้าลิตรแปดใบถังแก๊สปิ๊กนิกอีกสองใบมีหม้อมีกระทะเต็มไปหมดนะคะ
ผู้กำกับสพบางบัวทองก็เลยบอกว่าใครที่ตกเป็นผู้เสียหาย
มีเครื่องครัวไม่ว่าจะที่บ้านหรือที่ร้านถูกขโมยไปให้ไปตรวจสอบที่สพบางบัวทองนะคะ
ถ้าอันไหนเป็นของคุณรับของคืนไปได้เลยนะคะครับแล้วถ้าใครยังไม่ได้แจ้งความ
ดำเนินคดีข้อหารักทรัพย์แจ้งความด้วยนะคะนี่นะคะก็เอาหลักฐานไปแจ้งความได้
ครับอ่าก็เป็นคนร้ายตามภาพในกล้องวงจรปิดนะฮะ
อ่าซึ่งท่านได้ดูไปเมื่อสักครู่นี้นะครับอ่า